พอคุณครูท่านหนึ่งออกมารีวิวเงินเดือนครู ห้าพัน บาท
โอ้โหคนในโลกโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
คำถามเดียวกันเลยใช้พอเหรอ?

แต่ครูคนนี้ออกมาอธิบายว่าเขาใช้พอนะครับ

ที่เราต้องจ่ายเลยก็คือรวมอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทครับ
เราก็จะเหลือให้ใช้แบบจุใจเลยนะครับ
เงินเดือนเราก็เหลืออยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ
ถ้าเราเฉลี่ยเป็นวันนะครับสามสี่วัน
ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละยี่สิบหกบาทนะครับ
ก็พอได้เติมน้ำมันครับ เราก็เติมปั๊มหยอดเหรียญนะครับ
เติมครั้งละยี่สิบบาทอย่างนี้ก็ได้
นี่แหละครับอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ยผมเอาอยู่ฮะ

เป็นคลิปแค่บางช่วงบางตอนของคลิป
ที่คุณครูปฐมวัยของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ
ได้ออกมาเล่าอธิบายถึงเงินเดือนครูอัตราจ้าง

ใช้อะไรไปบ้างต่อเดือนและยังเหลือด้วยนะ
เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับโดยคลิปนี้คุณครูเจ้าของคลิปบอกว่า
เขียนข้อความไว้นะบอกว่าเงินเดือนห้าพัน

แจกแจงรายได้ในแต่ละเดือนออกเป็นหลายส่วนครับ
เนื่องจากมีภาระทางครอบครัวอยู่แหละ
คือต้องให้เงินแม่ทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาท
เดี๋ยวก่อนห้าพันหักไปสามพันเหลือสองพันแล้วนะคุณ
และยังมีค่าน้ำค่าไฟรวมกันก็ประมาณ สี่ห้าร้อย บาท
อกจากนั้นมีค่าโทรศัพท์กับค่าอินเทอร์เน็ตนี้สำคัญ
เพราะเดี๋ยวนี้คุณครูต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
รวมกันอีกประมาณเจ็ดร้อยบาทบวกหรือยัง สามพัน บวกห้าร้อยบวกเจ็ดร้อยก็เป็น สี่พันสองร้อย แล้วนะ
ส่วนค่าที่พักไม่ได้เสียเพราะว่าพักอยู่ที่บ้านตนเอง
จึงทำให้รวมค่าใช้จ่ายตอนนี้อย่างที่บอกไป สี่พันสองร้อย

เฉลี่ยใช้วันละ ยี่สิบหก บาท
เป็นค่าน้ำมันโดยเติมปั๊มหยอดเหรียญเนี่ย
ก็วันละยี่สิบบาท
คือเติมแบบทีละน้อยอย่างนี้หรอคะ?

ถ้าเราบวกลบคูณหารแล้วถ้าครูบอกเหลือเฉลี่ยวันละ ยี่สิบหก บาท

แต่ครูน่าจะต้องมีอาชีพอื่นแน่ดิฉันว่า

คุณครูเนี่ยเล่าบอกว่าที่บอกมาออกมาพูดเรื่องเงินเดือนนี้นะครับ
ได้เพียง ห้าพัน บาทนั้นไม่ใช่ว่าไม่พอใจเรื่องนี้นะ
หรือว่าดูถูกว่าเงินเดือนที่ได้มันน้อย
แต่คุณครูเจ้าของคลิปเชื่อว่างานที่ทำนั้น
ถ้าเรามีความพึงพอใจในสิ่งที่เราทำ

ก็จะรับได้แบบที่ผมเป็นอยู่
พอใจแบบที่ผมเป็นอยู่
และสิ่งสำคัญผมนะพอใจในอาชีพครู
และเป็นอาชีพที่ทำอย่างมีความสุขด้วย
อกจากนั้นนะคุณครูปฐมวัยหนุ่มคนนี้นะฮะ
ก็ยังเล่าอีกนะครับว่าผมเองมีรายได้เสริม

งั้นจะใช้ได้ไงวันละหกบาท

เอาง่ายที่มองเห็นเลยเห็นจัดฟัน
ต้องไปหาหมอฟันแน่นอนครั้งหนึ่งมีเป็นพัน

รายได้เสริมของผมนะฮะ
ผมมีความสามารถด้านดนตรี

ได้ประมาณ สามร้อยถึงแปดร้อย บาทต่องานนะครับ
ซึ่งไม่ได้มีบ่อยนะนี่ที่ครูไป
บางวันก็ไปเปิดหมวกเป่าแคนที่ตลาดนัด

วันไม่ได้เลยก็มีแต่บางวันก็ได้อีกหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท

ไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาของการทำงานนะครับ

เฉลี่ยให้ได้เงินที่เหลือเอาไว้ใช้กิน
คืออย่างน้อยวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อกจากใช้กินแล้วยังต้องเก็บเป็นเงินก้อน
เพื่อไปจ่ายค่าเทอมปริญญาโทที่เรียนอยู่ด้วย
โดยจะจ่าย สี่ เดือนต่อ หนึ่งครั้ง
เทอมละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ผมเริ่มคำนวณไม่ถูกแล้วว่าครู จริงจะใช้จ่ายเท่าไหร่กันแน่
แต่ครูเนี่ยโอ้โหประหยัด อดออมเก็บเงิน
แล้วก็ขยันในการที่จะไปทำอาชีพเสริมด้วย
แล้วก็อาชีพครูก็ยังรับผิดชอบอยู่ด้วย
ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดี
คือครูยังคงรักอาชีพไม่ได้ออกมาเปิดเผยแล้วเอาดราม่า
แต่ก็บอกว่าอยู่ได้รักอาชีพครู
อันนี้ต้องบอกนะอันนี้คือตัวอย่างของการอย่าหมินเงินน้อยจริง
ใช่ฮะแต่หลายคนก็สะท้อนนะ
ไปถึงเรื่องของอาชีพครู

จะได้เลื่อนตำแหน่งจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น
แล้วครูเขาบอกที่ผ่านมาผมก็ไปเล่นดนตรี
ผมก็เอารายได้ส่งตัวผมเรียนจนจบปริญญาตรี
สุดยอดจริงนะคะ แล้วก็มาต่อปริญญาโทอีก